ตอนนี้เชื่อว่าใจคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะคะไปอยู่ที่หน้าถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายกันหมดแล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่เอาตัวเข้าไปเพราะว่าจะไม่อยากให้ไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่

แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขาก็เลยมีการจัดกิจกรรมกัน
เพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานส่งแรงใจแปลอักษรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ที่จะสามารถส่งไปทางใจนี่แหละ
ช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตให้ออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างปลอดภัยด้วย
พาคุณผู้ชมไปไล่เรียงดูในแต่ละพื้นที่กันเลยนะคะ
คุณครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีนครชั้นป ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
เขาเข้าอบรมโครงการศึกษาพัฒนาจิตกิจกรรมค่ายอบรมธรรมะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่หนึ่งวัดสวรรคารามหรือว่าวัดกลาง

เขามีการจัดสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิขอพร
ให้กับทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย
พร้อมผู้ฝึกสอนทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
โดยการนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา
ก็จะขอพรให้ทีมหมูป่าอาคาเดมี่
และเจ้าหน้าที่ที่กำลังให้ความช่วยเหลือทุกคน
สามารถออกมาจากถ้ำด้วยความปลอดภัยค่ะ
ส่วนที่สิงห์บุรีนะครับโรงเรียนสิงห์บุรี
นำคณะครูเจ้าหน้าที่เด็กนักเรียน สามพันสามร้อยห้าสิบแปด คน
ร่วมกิจกรรมสวดมนต์อธิษฐานจิต

แล้วก็โค้ชสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่เชียงรายนะครับ
โดยการสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิต
ขอพรพระรัตนไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองนักฟุตบอล
แล้วก็โค้ชให้ปลอดภัยและออกมาจากถ้ำได้โดยเร็ว
คณะครูและนักเรียนชั้นป หก กว่าร้อยคนก็ยังร่วมกันแปลอักษรนะครับ
เป็นเลขสิบสามนะฮะแล้วก็มีลูกบอลอยู่ตรงกลางนะครับ
เด็กก็มานั่งล้อมรอบนะครับแล้วก็ชูมือเชียร์
ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทุกคนทั้งผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำ

ส่วนที่จังหวัดชัยนาทค่ะบริเวณสนามโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม
มีนักเรียนกว่า สองพัน คนนะคะที่พร้อมใจกันแปลอักษรเป็นเลข สิบสาม
และข้างนอกเนี่ยล้อมกรอบกันเป็นรูปหัวใจ และอักษรย่อชนพ.
ก็คือชื่อโรงเรียนชัยนาศพิทยาคมค่ะ
รวมไปถึงเส้นเขตสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ของโรงเรียนเนี่ย
ก็มีนักเรียนมานั่งล้อมรอบหัวใจไว้อีกทอดหนึ่งด้วยนะคะ
จากนั้นทุกคนพร้อมใจกันส่งเสียงเป็นกำลังใจ
เพื่อให้ไปถึงถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายว่า
พวกเราชาวชัยนาทพิทยาคม ขอส่งกำลังใจให้ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
ขอให้ทุกคนปลอดภัยและได้รับความช่วยเหลือกลับสู่บ้านอย่างปลอดภัยสู้สู้
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงน้องที่ร่วมกันส่งกำลังใจในครั้งนี้กันค่ะ
วันนี้ที่เราให้นักเรียนของเราชาวชัยนาทพิทยาคมนะครับมา
ก็คือเราอยากส่งกำลังใจไปช่วยครับผม

ใช่ครับก็คือแบบว่าเราอยากส่งกำลังใจถึงเราอาจจะช่วยอะไรเขาไม่ได้มาก
ก็ยังเอากำลังใจของเราถึงเล็กๆน้อยๆของชาวชัยนาทพิทยาคมโรงเรียนของเราครับ
ส่งไปให้น้องๆที่ติดอยู่ในถ้ำทั้ง สิบสาม คนครับ
แล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือน้องๆทั้ง สิบสาม คนด้วยครับ
อยากให้มีกำลังใจจะได้หาน้องเจอไวๆครับ
ก็สำหรับทีมค้นหานะคะ แล้วก็เด็กทั้ง สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ
ก็ขอให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็ทีมที่เข้าไปทำการช่วยเหลือนะคะ
ก็ ขอให้สามารถช่วยน้องได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ขอให้น้องทั้ง สิบสาม คนปลอดภัยค่ะ
ที่จังหวัดอ่างทองประชาชนและราชการร่วมกันทำป้ายขนาดใหญ่

ก็มีข้อความบอกว่าชาวอ่างทองร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องทีมหมูป่าปลอดภัย
ราชการจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตราเสรณี
กล่าวว่าพี่น้องชาวอ่างทอง สองแสนแปดหมื่น คน
มีความเป็นห่วงและร่วมกันสวดมนต์ภาวนา
ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ละสิบสามชีวิต
ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
พร้อมให้การสนับสนุนทั้งกำลังคนและอุปกรณ์
หากมีการร้องขอมาจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ถ้ำหลวงเชียงราย
ส่วนที่มัศยิตปากีสถานในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ

เขาก็มีการละหมาดยุมอัดหรือว่าละหมาดวันศุกร์
ซึ่งเป็นละหมาดสำคัญประจำสัปดาห์ค่ะ
ชาวไทยมุสลิมจะร่วมกันขอพรจากเอกองค์อัลเลาะห์หลังละหมาด
และให้เจ้าหน้าที่สามารถค้นหาทั้ง สิบสาม คนให้พบได้โดยเร็วที่สุด
ขณะที่มัศยิตกว่าสองร้อยแห่งในจังหวัดสตูน
มีชาวไทยมุสลิมพร้อมใจกันละหมาดฮายัตหลังละหมาดวันศุกร์โดยเฉพาะที่มัสยิดมัมบังมัสยิดกลางจังหวัดสตูล
มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาข้าราชการพร้อมใจกันร่วมละหมาดฮายัต
เพื่อขอให้ สิบสาม ชีวิตในถ้ำปลอดภัย และได้รับความช่วยเหลือออกมาได้โดยเร็วที่สุดครับ